พี่ตูนวันนี้ก็ต้องหยุดพักอีกหนึ่งวันเนื่องจากเป็นไข้นะฮะเป็นไข้หวัดนะครับ
ก็เป็นห่วงแหมพี่ตูนทั้งตากฝนตากแดด
บางครั้งก็หนาวนะตอนเช้าตีสามตีสี่อากาศเย็น
พอเข้ามาในพื้นที่ภาคกลางบางพื้นที่จะเริ่มหนาว

ร้อนไง ร้อนจัดนะฮะหลายพื้นที่นะครับ
เราก็ยังถามกันอยู่เลยว่าโอ้โหพี่ตูนนี่อึดมาก
ใจมาด้วยใจจริง
ก่อนหน้านี้นะคะหยุดเป็นกำหนดหยุดนี่ก็คือวันเมื่อวานนี้

หยุดสองวันถ้าพูดถึงกำหนดการเดิม
พี่ตูนวิ่งห้าหยุดหนึ่งวิ่งห้าหยุดหนึ่ง
เราเห็นไหมล่ะพี่ตูนไม่เห็นวิ่งห้าหยุดหนึ่งเลย
ต่อเนื่องกันยาวนานถ้าพี่ตูนไหววิ่งตลอดนะครับ
ดังนั้นวันนี้หยุดอีกหนึ่งวัน
แต่ว่าเมื่อวานนี้ที่จังหวัดชัยนาธิที่พี่ตูนวิ่ง
เมื่อวันก่อนเมื่อวันก่อนวันที่เก้า
ที่จังหวัดชายนาฏที่พี่ตูนก็วิ่งเข้าไปถึงพื้นที่แล้ว

เมื่อวานนี้วันที่พี่ตูนหยุดวิ่งก็คือสิบธันวาคม
แม้ว่าพี่ตูนเองจะหยุดวิ่งพักร่างกายจากอาการอ่อนล้านะครับ
แต่ก็มีทีมงานของโครงการเก้าคนละเก้าไม่หยุดตั้งโต๊ะเปิดขายเสื้อ
โครงการที่บริเวณหน้าโรงแรมนำชัย
ระหว่างเวลาสี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม
โดยเสื้อยืดราคา สามร้อยห้าสิบ บาท
มาขายจำนวนหกร้อยตัวเท่านั้นแน่นอนประชาชนชาวชายนาฏ

คุณผู้ชมที่เคยถามไลน์ถามเฟสเข้ามาหน้าจอของเรา
อยากได้เสื้อจะซื้อไปฝากลูกชาย
ก็ไปที่จุดดังกล่าว
เพื่อไปซื้อกันอย่างคึกคักร่วมอุดหนุนกันคนละตัวสองตัว
ทีมงานบอกว่าคนละตัวสองตัวพอนะคะ

บางคนบอกว่าจะเอาไปซื้อฝากคนที่บ้านด้วย

สี่ห้า ตัวเขาบอกว่าขอคนละตัวสองตัวก็พอ

อยากจะให้ทั่วถึงกันทุกคนนะครับ
ส่วนเรื่องของการวิ่งของ
ศิลปินดาราคนอื่นในต่างพื้นที่

วิ่งคู่ขนานไปพร้อมกับพี่ตูน

คุณวรเชษเอมเปียหรือว่าคุณเชษสมายบอฟฟาโล
ก็ยังคงร่วมกับชาวอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง

เพื่อที่จะรวบรวมเงินสมทบทุนโครงการเก้าคนละเก้าของพี่ตูน
เมื่อวานนี้เริ่มวิ่งเก้านาฬิกา
เริ่มจากโรงเรียนบ้านห้วยปราบไปตามถนนสายสามศูนย์
พักสักนิดหนึ่งที่โรงเรียนมาบเตย
แล้วก็วิ่งต่อไปถึงสี่แยกลุงอุ้ย
ตลาดปลวกแดงสิ้นสุดที่อบตปลวกแดงช่วงบ่ายค่ะ
บ่ายสามครึ่งวิ่งทั้งหมดหกชั่วโมงกว่า
ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ซึ่งตลอดเส้นทางประชาชนให้ความสนใจค่ะ
และสำหรับยอดเงินบริจาคก่อนวิ่งนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อันนี้ยังไม่รวมที่วิ่งยี่สิบกิโลแล้วจะเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
บอกว่ายอดเงินที่รวมบริจาคที่ได้รับบริจาคที่ปลวกแดง
รวมแล้วเฉพาะที่ปลวกแดงระยองเท่านั้นนะคะ สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้า
เก้า บาท โอ้โห จบที่ตัวเลขดีด้วย เก้าสิบเก้า บาท
เอายอดรวมทั้งหมดไหมคุณ ยอดรวมเฉพาะฝากฝั่งของของคุณเชษ
ที่จะเอาไปช่วยพี่ตูนนี่นะคะ ใช่ ก็ทั้งชลบุรีทั้งระยองเนี่ย

นั้นนะคะ เก้าล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทเยอะทีเดียว
สุดยอดจริงนะฮะวิ่งต่างพื้นที่แต่เงินไปรวมในกองทุนเดียวกันนะครับ
ส่วนที่สุโขทัยเมื่อเช้าวานี้มีการจัดกิจกรรมพิพัฒน์บิ๊กบอดี้
เป็นวันที่สามแล้วนะฮะโดยคุณพิพัฒน์เอกพาพันธ์
ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนำข้าราชการและประชาชน
ออกเดินรับบริจาคสมทบโครงการเก้าคนละเก้า
เริ่มตั้งขบวนที่หน้าอำเภอกงไกรราชผ่านเข้าตลาดกรงไกรราช
ถึงตลาดริมยม สองสี่สามเจ็ด ระยะทาง สอง กิโลเมตรนะครับ
ก็ได้เงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะคุณนะ
ได้เงินรวมทั้งหมดนะครับก็หนึ่งร้อยสามสิบสอง
ขออภัยหนึ่งแสนผมว่าถ้าหนึ่งร้อยล้านก็เยอะมาก
หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์

รวมยอดเงินทั้งสามวันที่จัดการวิ่งพิพัฒน์บิ๊กบอดี้เนี่ย
สามแสนหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะฮะ
โอ้โหนี่เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับ
ส่วนกระแสข่าวช่วงนี้ ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของโครงการเก้าคนละเก้า
แล้วทำให้หลายคนตกใจเพราะออกมาเมื่อวานนี้เองส่งไลน์คุณได้รับไหม

ผมได้รับข้อความไลน์เลยโอ้เป็นเรื่องเป็นราวเขียนว่าข่าวด่วน

ขึ้นหัวอย่างนี้ข่าวด่วน
เออทางรัฐบาลจะเก็บภาษีร้อยละเจ็ดจากเงินที่บริจาค
ให้กับโครงการเก้าคนละเก้าเพื่อที่จะไปนำเงินนั้นไปใช้ในการพัฒนาโรงพักทั่วประเทศเนี่ย
หักภาษีพี่ตูน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ร้องทั้งประเทศ พาดหัวข่าวแบบนี้เลยนะฮะ
ผมเห็นพาดหัวข่าวแล้วก็เพื่อนส่งกันมาผมบอกเช็คก่อนเช็คก่อนเอาให้ดี
เพราะว่าเรายังไม่ได้ยินข่าวอย่างเป็นทางการแบบนี้
นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นพาดหัวไม่ได้มีสำนักข่าวไงคุณนะฮะ
ก็เรื่องนี้พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกรัฐบาลออกมาปฏิเสธนะฮะ
กรณีโลกออนไลน์ที่แชร์กันบอกไม่เป็นความจริง
ไม่แน่ใจว่าผู้สร้างข่าวต้องการอะไรรัฐบาลไม่เคยมีนโยบายลักษณะนี้
มีแต่สนับสนุนตูนให้ทำสำเร็จเท่านั้นเอง
ในการที่จะไปเข้าในการพัฒนาโรงพักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีการโต้ข่าวเรื่องของ เขาก็คำนวณไป
เห็นซองแบนไง เห็นซองแบนๆเอาไปตีว่า ยี่สิบ บาท

เออเสพข่าวก็ขอให้ระมัดระวัง

เพราะว่าไม่มีใครรู้ยอดเงินที่นายกบริจาคหรอก

ใส่ซองแล้วก็ให้ต่อคุณตูนคุณตูนก็ไม่ได้เคยได้เปิดเผย
คำว่าบริจาคนี่ก็เป็นเรื่องของการสมทบทุน

นะครับสำหรับกำหนดการวิ่งต่อไปของพี่ตูนนะฮะ
หลังจากรักษาตัวจากอาการไข้หวัดแล้ว
จะวิ่งไปตามถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่ง
สายชัยนาธมโนรมไปบรรจบทางหลวงแผ่นดินหมายเลข๓๔
สายบางปะอินแยกหลวงพ่อโอ
่งหน้าสู่จังหวัดนครสวรรค์ตามเส้นทางที่กำหนดไว้
แต่ว่าจุดเช็คพอยต์อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ

และความเห็นของทีมแพทย์ว่าจะให้วิ่งกี่กิโลเมตร
แล้วก็พักที่จุดไหนเพราะว่าต้องการป้องกัน
ไม่ให้ตูนเกิดอาการบาดเจ็บซึ่งระหว่างที่วิ่งอีก
แล้วก็เมื่อวานพี่ตูนไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กตอนทุ่มสี่สิบ
บอกว่าระบุว่ายอดเงินบริจาคในขณะนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท
ต้องการให้ทุกคนมองปัญหาทางด้านสาธารณสุขของไทย
และช่วยกันเพียงแค่คนละสิบบาทจนได้ยอดเจ็ดร้อยล้านบาทแล้ว
ขณะที่ทีมงานไลฟ์สดก็บอกว่า
การบริจาคให้แต่ละโรงพยาบาลยังไม่อาจระบุได้ว่า

แต่เชื่อว่าโรงพยาบาลจะนำเงินไปพัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาล
ตรงตามเป้าหมายที่โรงพยาบาลต้องการ
และนำเงินจำนวนนี้ไปใช้กับผู้ป่วยอย่างคุ้มค่าแน่นอนนะครับ
แล้วก็เมื่อวานก็ไลฟ์ก็ชี้แจงแล้วครับว่า
วันนี้ สิบเอ็ด ธันวาคม ขอพักอีกหนึ่งวัน ขอพักอีกหนึ่งวัน
ตูนเป็นไข้หวัดหลังพักรักษาตัวดีขึ้น

ยังไม่ได้ระบุว่าจะวิ่งต่อวันพรุ่งนี้เลยหรือเปล่า
ก็ต้องดูวันต่อวันถึงอาการของพี่ตูน
เรื่องของการบาดเจ็บแล้วก็เรื่องของอาการไข้หวัดนะครับ

แต่ว่ายอดเงินก็ยังวิ่งยังหมุนไปเรื่อยเนี่ยนะคะ

อ่านให้ทันเอาไม่ทันแล้วเลขเปลี่ยนแล้ว
นี่แหละค่ะมากกว่าเจ็ดร้อยสิบเก้าล้านบาทแล้ววันนี้นะคะ
ส่วนระยะทางที่พี่ตูนวิ่งไปทั้งหมด
กิโลเมตรทั้งหมด สามสิบสอง วันค่ะ
ก็เหลืออีกประมาณเจ็ดร้อยกิโลนะ

แล้วก็หายไวกันด้วยนะครับ